มีพารามอเตอร์เขาบินกันอยู่บนท้องฟ้า
เหตุการณ์นี้ใครจะไปคิดล่ะครับว่า
หนึ่งในเครื่องที่กำลังบินอยู่เนี่ยบนกลางอากาศเนี่ยนะฮะ

เขามีกันอยู่แบบนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม

หนึ่งในนี้ครับจู่เครื่องดับ
หลังจากนั้นแรงโน้มถ่วงของโลกก็ดูดลงมาสิครับ
สูงลงต่ำร่วงปลิวลงมาไปกระแทกกับกำแพงรั้วของชาวบ้านแบบนี้ฮะ

คนที่บังคับพารามอเตอร์เครื่องนี้บาดเจ็บเล็กน้อยนะ

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับโดยชาวบ้านในพื้นที่บ้านทาหมื่นข้าว

เขากำลังขับรถออกไปทำงานปรากฏว่ามองเห็นบนท้องฟ้า

กลุ่มพารามอเตอร์หลายลำเลยครับบินอยู่กลางอากาศ
ก็เลยจอดถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ฮะ จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นหนึ่งในพารามอเตอร์ที่กำลังบินอยู่กลางอากาศเนี่ยร่วงหล่นลงมาชนกับกำแพงรั้วของชาวบ้านพังเสียหาย ค่ะ
คดีมากว่าคนขับพารามอเตอร์เครื่องนั้นดีดตัวออกมาได้ก่อน

ก็เลยนี่แหละครับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตัวเครื่องก็ไปชนฟาดกับกำแพงพังไปแถบหนึ่งแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
มาถึงปั๊บช่วยเหลือคนเจ็บหามขึ้นเปรย์ส่งโรงพยาบาลครับ
สอบถามคนที่ขับพารามอเตอร์เนี่ยเบื้องต้นเขาบอกว่า
พารามอเตอร์เครื่องนี้ที่เขาบังคับบินเป็นของเพื่อน

แต่ตอนที่บินอยู่ปรากฏว่าเครื่องยนต์ดับกระทันหัน
ก็เลยพยายามจะบังคับเครื่องลงสู่พื้น
แต่ปรากฏว่าบังคับเลยจุดที่ต้องการจะลงไปนิดหนึ่ง
ก็เลยไปฟาดพัวกับกำแพงรัวบ้าน
โชคดีครับว่าดีดตัวออกมาได้ทัน
บาดเจ็บเบื้องต้นคือข้อเท้าซ้าย

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
กีฬาที่หวาดเสียวและผ่านผลต่างเนี่ย
ต้องไม่ละเลยเรื่องความปลอดภัยและต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ค่ะ